สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ ไข่ สด ข้าว ใส่ ไข่ ใหม่ ให้เยอะจริงๆ ให้เยอะ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีครับคุณมิ้นครับ
บัตรฉันน่ะควรจะเสียใจนานทีชีวิตฉันไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ขึ้นบิลบอร์ด
ต้องไปอยู่ใต้เธอแล้วทำไมแบบลูกค้าก็น้องไม่รู้จะเอาสมองส่วนไหนคิด
จริงทำไมจะต้องไปนั่งอยู่คู่กันก็ไม่รู้ทุกครั้ง

เขาว่าไง ฮะ ก็ขอจ้างต่อก็โอเคเขาคุยดีเธอ ไม่จริงๆนะผมนะผมอยากจะเอื้อมมือลงไปแล้วกระชากหัวอย่างงี้
โถฉันก็อยากจะยื่นมือตบหน้าเธอเหมือนกันแหละ
แล้วต้องอยู่ติดกันทุกอันอย่างนี้มันหมายความว่าอะไรวะ
เข้าไปเห็นเขาบอกว่าคือสองคนนี้แยกกันไม่ได้จริง

จริงมันคือเจ้ากรรมนายเวรที่แบบว่า ไม่แต่แม่พูดอย่างนี้
ไม่ถูกของพี่หนุ่มเขามีตั้งนานแล้วเขามาก่อน
ของพี่ติดอยู่ก่อนแล้วของมดดำเพิ่งมาติด แล้วแล้วมาด่าพี่ได้ยังไงต้องไปด่าลูกค้า อ๋อฉันด่าไปแล้วค่ะ เออก็ต่อไปนี้
ดีกว่านะครับเรื่องของ ขบวนแห่ วี ไอ พี อ่า ขบวนแห่เหรอคะ
ษณะประมาณอย่างนั้นนะฮะแล้วปรากฏว่าก่อนหน้านี้
มีคนบอกว่ามีรถตำรวจนำสองคันนะครับปรากฏในรถคันนั้นเนี่ยนะฮะ
ก็เป็นบุคคล วี ไอ พี ท่านหนึ่งนะนั่นคือหมอบุญ บุญ อืม
โอ้โหเรื่องนี้ประเด็นเกิดทันทีเนี่ยนะฮะ ไม่ไม่หลบไม่
คือเรื่องนี้นะครับมีหญิงคนนึงเนี่ยนะฮะเขาขับในเรนของเขา
ปรากฏก็จะมีตำรวจเนี่ยนะฮะ คือขับกินเข้ามาในเลนของเธอ
แล้วข้างหลังรถตำรวจเนี่ยก็จะมีเป็นรถเบนซ์คันหนึ่งนะฮะ
เปิดไฟขอทางไว้แบบนี้ หญิงคนนี้ก็เปิดกระจกไปถาม
บอกทำอะไรเขาบอกกำลังจะอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับเรื่องราวของการจราจร
เนี่ยนะฮะ คนก็วิพากษ์วิจารณ์ลองฟังดูครับ

ครับคุณผู้ชมครับคือปรากฏว่าในรถเบ้นคันนี้นะครับ
ก็คือหมอบุญนะฮะล่าสุดเนี่ยในแพทย์บุญวนาศิลป์เนี่ยฮะ
ท่านก็ออกมาให้ข้อมูลนะครับบอกว่าจริงๆแล้วรถคันดังกล่าวเนี่ย
เป็นรถของตัวเขาเองนะครับโดยเขานั่งอยู่ในรถนะฮะ ขับ
ผ่านเส้นทางนี้มาสามสิบปีแล้วแต่ว่าหญิงคนดังกล่าวเนี่ย
มาจากต่างถิ่นเลยไม่รู้ว่าไอ้ตรงจุดนี้มันเป็นวันเวย์
สวนไม่ได้ เนี่ยนะฮะ เมื่อเช้าเนี่ยไปดูนะฮะ
เห็นมีป้ายบอกว่า หก ถึง เก้าโมงเนี่ยห้ามเลี้ยวซ้ายเข้ามา ไม่ไม่หลบไม่ หลบ ไม่หลบ
ส่วนเหตุที่มีคนมาแก้ต่างแทนตนในโซเชียลนั้น
ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอาจเป็นคนที่ผ่านตรงจุดนั้นทุกวัน
เลยรู้ว่าตรงจุดนี้มันเป็นทางวันเวย์
โดยวันเกิดเหตุนะครับไม่ได้มีรถตำรวจนำขบวนด้วย
แต่เส้นทางนั้นเนี่ยมันรถติดเยอะ
เขาก็เลยต้องมาโบกรถกลางถนนพระรามเก้าว่าอย่างนี้
อันนี้คือพระรามเก้าเหรอคะ

เรียกทางรถไฟเรียกทางรถไฟ

โอ้โหป้ายต้องดูป้ายไหนก่อนคะเนี่ย

ก็คือทางด้านพลตำรวจตรีจีรสันแก้วแสงเอกนะฮะ
รองโฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลท่านบอกว่า
เหตุเนี่ยไปเกิดขึ้นบนถนนกำแพงเพชรเจ็ดเลียบทาง
รถไฟถนนมีสองช่องทาง โดยช่วงเร่งด่วนนะฮะตอนเช้า
ในเวลาประมาณสักหกโมงครึ่งถึงเก้าโมงครึ่งตรงจุดนี้
จะจัดเป็นระบบเดินรถทางเดียวนะฮะจากแยกซอยวัดอุทัย
ครับมุ่งหน้าไปตัดถนนเพชรอุทัย ซึ่งในช่วงสถานการณ์
การแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยนะครับก็มีการจัดเจ้าหน้าที่
ตำรวจเข้าไปตั้งป้ายปิดเส้นทางในช่วงเวลาเร่งด่วน
จนทำให้เกิดการเข้าใจผิดขึ้นนะฮะ จากการตรวจสอบกับ
พบว่ารถมอเตอร์ไซคันแรกนะครับเป็นรถของตำรวจสน.
มักกษันที่ได้รับแจ้งว่าเจ้าของเบนท์มีภารกิจเร่ง
ด่วนเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เลยไปอำนวยความสะดวกให้เท่านั้น
เองส่วนมอเตอร์ไซคันที่สองที่นำเบนซ์มา ก็ทราบว่า
เป็นของเจ้าหน้าที่ของตำรวจสนทองหล่อนะฮะเป็น
จราจร ซึ่งตอนนี้เนี่ยได้มีการสั่งการให้ทางผู้กำกับ
สนทองหล่อตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับว่าเหตุ
ใดเนี่ยต้องให้ตำรวจจราจรสนทองหล่อไปนำขบวน
รถเบ้นคันดังกล่าว หากผิดจริงเนี่ยดำเนินคดีตาม
กฎหมายนะครับ ส่วนทางด้านนางปนัดดาปริยานนท์นะฮะ อืม
อายุห้าสิบสี่ปีเป็นชาวชุมชนหน้าวัดอุทัยก็เปิด
บอกถนนเส้นนี้เนี่ยตอนเช้าจะเป็นเลนเดียวนะ
แต่เลยแปดโมงไปแล้วเนี่ยจะให้วิ่งสอนเลนมาตลอดนั่นแหละ
ซึ่งปกติแล้วต้องมีเจ้าหน้าที่มาคอยโบกรถแล้วก็นำแผง
เหล็กมากั้นแต่ช่วงโควิดระบาดนะครับก็ไม่มีเจ้าหน้าที่
มาโบกเลย แต่คนที่วิ่งเส้นนี้เป็นประจำรู้กันอยู่แล้ว
นะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีรถขับสวนเลนมา ก็บอก
ว่ายังไม่ถึงเวลาเข้ามาก่อนได้ยังไง เนี่ยนะฮะ อืม
สรุปที่ว่าเป็นวันเวย์คือฝั่งผู้หญิงเป็นฝั่งนั้นที่ฝั่ง
จริงอย่างนี้ค่ะวันนี้เท่าที่ผมทราบมานะครับแล้วก็ได้
มีการเอ่อตามเรื่องนี้มั้งตั้งแต่ตอนเช้าเนี่ย คือเวลาประมาณสัก
หกโมงจนถึงเก้าโมงนะฮะคือตรงจุดนี้เนี่ยธรรมดา
แล้วเนี่ยเขาจะปิดกั้นอย่างที่บอกไปคือตั้งแต่หกโมงเย็น
ถึงประมาณเก้าโมงคือรถเนี่ยเขาไม่ให้เลี้ยวเข้ามาเส้น
หนีเขาก็ใช้ปล่อยทางฝั่งรถของรถเบ้นกันเมื่อสักครู่เนี่ย
มาทางเดียว อ่าทางนั้นไม่ให้เข้าไปถูกไหมฮะ แต่ตรงจุดนี้ ถูก
เนี่ยนะฮะในช่วงโควิดที่ผ่านมาในหนึ่งปีเนี่ยไม่
ในตอนนั้นเขาก็ปล่อยเขาก็ไม่ได้เอาป้ายมาตั้ง รถก็เลย นี่ป้าย
สวนไปสวนมาได้ แต่พอมีเรื่องปุ๊บเมื่อเช้าป้ายนี้มาตั้งแล้ว
มาตั้งหลังมีเรื่อง ถูกมาตั้งแล้วแต่จริงไอ้ป้ายนี่มันเคยตั้งมาก่อนหน้านั้น
เมื่อก่อนตั้งจริง เมื่อก่อนตั้งจริง เมื่อก่อนตั้งจริง
เมื่อก่อนนั่งจริงหกหกถึงแปดโมงครึ่งประมาณนี้เนี่ยเสร็จแล้วปุ๊บปรากฏหลังจากนั้นเนี่ย
พอมันมีโควิดที่บอกไปเขาก็ไม่มาตั้งคือตำรวจก็อำนวยความสะดวกให้รถสองฝั่งไปได้
แต่พอเมื่อวานมีเรื่องปุ๊บไอ้ป้ายนี้กลับมาตั้งแล้วหลังจากหายไปปีหนึ่ง
อาจจะเป็นเพราะรถมันติดหรือเปล่าเขาก็เลยต้อง เดิมหรือ ก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้แต่ตอนแรกไอ้ตอนแรกข่าวที่ออกมาเนี่ยมันคือตำรวจคนแรกที่มาเนี่ย
บอกเป็นตำรวจของสอนอมักกษัน แล้วก็กำลังจะไปดูเรื่องของการจราจรที่ติดข้างหน้า ค่ะ
อื ม อ่า ส่วนคันที่สองก็บอกว่าเป็นของทาง ฝั่งสองทองหล่อมาโดยบังเอิญ สอนอทองหล่อทองหล่อ
อ๋อบังเอิญเหรอคะ บังเอิญ ตอนแรกว่าอย่างนั้น
ตอนแรกว่าอย่างนั้นแต่ล่าสุดเนี่ยนะฮะก็คือทางพลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอกเนี่ย
รองโฆษกบัญชาการตำรวจนครบาลนะท่านออกมาบอกเลยบอกว่าไม่ใช่หรอก
จริงแล้วคือขออำนวยความสะดวกรถคันแรกของมักกะสันจริง
แล้วคันที่สองเนี่ยของสนทองหล่อเนี่ยจราจรทองหล่อเนี่ยมาได้ยังไงเนี่ย
บอกเดี๋ยวไปตรวจสอบแล้ว เรื่องมันเปลี่ยนไปอีกแล้ว แต่หมอบุญบอกว่าไม่มีใครนำ
แล้วตำรวจเขาบอกออกมาอำนวยความสะดวก
ไอพีคือเขาบอกว่าเขาผ่านจุดตรงนี้มาสามสิบปีแล้วก็คือบ้านแกอยู่แถวนั้น
แล้วก็คงแบบว่าตำรวจเขาก็มาทำหน้าที่ของเขาคือคงจะมาดูการจราจร
แต่วันนี้ตำรวจอย่างที่คุณหนุ่มบอกตำรวจก็เลยบอกว่าเฮ้ยเขามาอำนวยความสะดวกถูกต้องไหม
แล้วสองสอนอด้วยสอนอมักกะสันกับสอนอเอ่อ ทองหล่อ
แล้วทองหล่อมาอำนวยความสะดวกอย่างนี้ทำไม เขตเขาหรือไม่ ขยับไปอีกหน่อยมั้ง ไม่ใช่ไง
ห้ามเข้า แต่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยคุณผู้หญิงคนนี้เนี่ย ครับ
เราไม่ใช่ครั้งที่แรกมันเป็นครั้งที่เจ็ด
ทุกคนก็หลบให้อย่างดีไม่ได้พูดอะไรหรอกไม่ไม่ได้นั่นแหละแต่ตำรวจเข้ามาก็ตบแวบๆคอยเตือนให้ผู้หญิงคนนี้
คนขับรถระวังหน่อยกันแล้วกันเพราะเขาสวนทางมาไงปกติมัน เป็นทูเวย์นะฮะ ยกเว้นตอนเช้า อืม ครับ
หกโมงถึงเก้าโมงเช้ามันวันเวย์ เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ อ๋อครับ
แต่ว่าคนที่นั่งมาในรถคือ ที่นั่งมาในรถคือคุณ ก็ไม่เป็นไรเรื่อง
หมอเองเหรอครับ อ่าผมนั่งมาเองเพราะผมเอ่อไปทำงานพระรามเก้าทุกเช้าเนี่ยฮะ ก็ไม่มีใครว่าอะไร แต่ว่า
แต่ว่าตำรวจไม่ได้นำขบวนของคุณหมออะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่เขาอยู่เขาทำงานปฏิบัติหน้าที่ตรงนั้น อืม
ก็คือเป็นตำรวจที่เขาปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้วอยู่ก่อนแล้วอย่างนี้นะครับ
ใช่ค่ะ เขาประจำตรงนั้นทุกวัน
นั่นก็คือไม่ใช่เกี่ยวกับตำรวจมาอำนวยความสะดวก
แต่ตำรวจเขาทำหน้าที่ตรงนั้นอยู่แล้วทุกวันคุณหนุ่ม
ก็นี่ไง แต่จริงแล้วอะตรงจุดนั้นน่ะ
เมื่อวานนี้มันไม่มีป้ายนี้ไปตั้งจริง
แสดงว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาถูกต้องไหม
คุณผู้หญิงที่เขาเลี้ยวไปเขาก็ไม่เห็นป้ายอยู่แล้วถูกไหมครับก็คือ
ใช่เพราะมันไม่มีป้ายคือเขาตอนแรกเขาอนุญาตให้ผ่านไปมาได้

การจราจรมันไม่ได้แน่นหนาก็ให้เข้าได้ออกได้
แต่พอเหมือนเวลาพอเปิดเมืองพอเปิดประเทศ
พอเปิดเมืองแล้วปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าก็ไม่ได้เอาไปตั้งไง

ผู้หญิงเขาก็เลยเข้าไปมันก็รถติดไง

ไม่มีป้ายมาชี้แจงตั้งแต่แรกอืมอ่าก็ต้อง
ถ้าจะให้ห้ามเข้าก็ต้องตั้งป้ายแล้วกันนะ

ใช่แต่คิดว่าทุกคนต้องรู้เหมือนที่ตัวเองรู้ไม่ได้ไงถูกไหม

บางทีถนนเส้นที่เราไม่เคยไปก็ก็
งงเหมือนกันนะคะไปไม่ถูกว่าเขาให้ไม่ให้ยังไงครับ

บอกให้คุณมิ้นนั่งให้คู่ควรคุณมิ้นหน่อย

รายการรบกวนเปลี่ยนสีเบาะเก้าอี้ให้คุณมิ้นด้วยนะครับ

ต้องนั่งเบาะขนาดไหนล่ะ เนี่ย

แล้วเขามีประเด็นที่แบบว่าอ้าวคำแถลงของนายก
บนเวทีโลกปรากฏว่าเป็นเหมือนกับบารักโอบามา

เราไม่มีแบบแพลนบี
ไม่มีโลกที่สองแล้วเรามีโลกอยู่ใบเดียว
ซึ่งคุณบาราโอบามาเขาเคยพูดเอาไว้ตอนที่เขาดำรงตำแหน่งถูกต้องไหม

นายกขนาดแบบสปีชหรือสุนทรพฤษ
ยังต้องก๊อปอดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเลยเหรอ

ไม่คิดมากว่าใครจะวิพักษ์วิจารณ์อะไรยังไง
คือชี้แจงแบบนี้ก่อนแล้วกันว่า

กระทรวงการต่างประเทศเป็นคนเตรียมให้

แต่แม้ผู้นำเขาก็อาจจะคิดเหมือนกันก็ได้

แต่ว่าในที่นี้ก็คือกระทรวงต่างประเทศเป็นคนเตรียมเนื้อหาให้
นายกก็บอกว่าผมก็ถามแล้วนะว่า
มันจะไม่มีปัญหาใช่ไหมถ้อยแถลงนี้เนี่ย

ตามตามที่กระทรวงการต่างประเทศเขียนมาให้

จริงเนี่ยเป็นของบารักษ์โอบามาจริงหรือเปล่า

เขาเคยพูดไว้คือมันเป็นเหมือนนโยบายขององค์การสหประชาชาติเลยค่ะว่า
ก็คือมันไม่มีโลกที่สองสำหรับเยาวชนในอนาคตอีกแล้ว
เรามีโรคใบเดียวเพราะฉะนั้นคือเราต้องดูแลมันให้ดี

ตอนที่เขาเป็นรู้สึกจะเป็นประธานาธิบดีอยู่ ด้วย เมื่อประมาณปี สองพันห้า ใช่ค่ะใช่
เราทุกคนไม่มีแผนสองเพราะจะไม่มีโรค
อันนี้คือแปลออกมานะฮะ เพราะจะไม่มีโลกที่สองค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นบ้านของพวกเราเหมือนโลกนี้อีกแล้ว
ชั่นของผู้นำความคิดผู้นำอาจจะเหมือนกันก็ได้
นี่นายกประยุทธ์ก็เลยพูดของเราปีสองพันห้าร้อย
เราทุกคนไม่มีแผนสองในเรื่องการรักษาเยียวยาสภาพภูมิอากาศ
เราจะไม่มีโรคที่สองซึ่งเป็นบ้านของพวกเราเหมือนโลกนี้อีกแล้ว
แต่อย่างที่บอกว่าพอมันออกเป็นนโยบายขององค์การสหประชาชาติ
ในฐานะที่เป็นหนึ่งในประเทศสมาชิกก็มีหลายประเทศเป็นสมาชิกใช่ไหมคะ
ก็อาจจะร่วมนโยบายเดียวกันก็เลยเหมือนกับหยิบยกคำพูดมาใช้ก็ได้แหละ
ก็นายกเขาบอกอย่าไปอะไรอย่างนี้เยอะตอนนี้คือผลที่เขาไปเจอผู้นำระดับโลกมาเนี่ยทุก คนให้ ค่ะ
ทุกคนบอกดีเป็นการที่นายกไปเจอผู้นำระดับโลกผู้นำระดับโลกให้การยอมรับนายกประยุทธ์
ทำไมเราไปมองจุดผิดจุดด้อยนิดหน่อยของนายกอย่างนี้
นายกก็บอกว่าตอนไปนี่ก็ไปแบบไปบอกนะว่าเออประเทศไทยทำอะไรไปแล้วบ้างในส่วนของสมาชิกประเทศ
ที่ที่จะช่วยเรื่องของภาวะโลกร้อนเพราะตอนนี้หลายประเทศเจอกับเรื่องโลกร้อนเยอะมาก
อังกฤษประท้วงกันไม่เว้นแต่ละวันแล้วที่อังกฤษเขาประท้วงกันก็คือ
เอากาวทาตัวกาวแบบกาวตาช้างค่ะแล้วก็แปะตัวเองอยู่บนถนนอย่างเงี้ย
แล้วก็คือบล็อกถนนพวกถนนสายหลักถ้าเทียบบ้านเราเหมือนบล็อกถนนสุขุมวิทอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคนก็ไปทำงานไม่ได้แบบบางคนจะพาแม่ไปหาหมอก็ไปไม่ได้
มีมีคนเอากาวทาที่หน้าแล้วแปะ

มันวันวันพฤหัสเนี่ยเป็นวันประชุมสภาใช่ไหมคะ
เขาก็จะมีการให้ตั้งกระทู้ถามสด
เขาก็ให้โคต้าเนี่ยก็คือ๓คำถาม
ปรากฏว่าวันนี้สอสอฝ่ายค้านเขาก็ไปตั้งโคต้าถามแล้วแหละ
เรื่องของราคาข้าวมันแพงนู่นนี่นั่นโน่น

คุณจุลินไม่มาแต่ก็ส่งรองมาบอกว่า
พอดีติดภารกิจต้องไปประชุมกับคอรมอคณะรัฐมนตรี
แล้วก็ เขาเรามาประชุมกันวันอังคารไม่ใช่เหรอ ก็เขาบอกมีประชุมนัด อ๋อวันนี้มีนัดพิเศษ
คืออยู่ไม่ได้แล้วเขาเลยบอกว่างั้นผมขอปลูกข้าวเอาไว้ในสภาเลยละกัน
เพราะว่าเกษตรกรไม่รู้จะไปพึ่งใครแล้ว

ใช่ใช่เพราะว่าคุณชวนประธานค่ะบอกว่า
คุณโปรยแล้วคุณต้องเก็บด้วยนะไม่งั้นมันก็ไปเป็นภาระแม่บ้าน

ต้องการแสดงให้เห็นว่าเออในเมื่อรัฐมนตรียังไม่เห็นความสำคัญ
ยังไม่มาให้ความสำคัญแค่จะตอบคำถามยังไม่ได้เนี่ย
เขาเลยบอกว่างั้นคุณชวนช่วยเปิดสะพานรอไปเรื่อยเลยละกันทั้งวันทั้งคืน

เพราะว่าเรื่องข้าวเหลือกิโลละห้าบาทเนี่ยรอรัฐมนตรีมาตอบอยู่
คืออย่างที่บอกว่าพอครั้งนึงมันได้โคต้าแค่สามคำถาม
พอครั้งวันนี้ปรากฏว่าสามคำถามนี้ไม่ได้ตอบ

แล้วครั้งหน้าเขาบอกว่างั้นครั้งหน้าผมขอเพิ่มเป็นหกคำถามได้ไหม

แต่คุณชวนบอกแล้วว่าต่อไปจะขอเซ็ตเป็นมาตรฐาน
ให้คุณวิศนุช่วยไปจัดการคอรมอลหน่อยว่า
วันพฤหัสเนี่ยมันรู้อยู่แล้วเนาะว่าเป็นตารางประชุมสภา

อย่ามีประชุมคอรมอ ช่วยอย่านัดอย่างอื่นแทรกได้ไหม

ไม่แต่จริงต้องให้พี่หนุ่มเป็นคนถามนะ

ดีแล้วแต่อยากฟังเรื่องนี้

สาวโดดน้ำหน้าวัดที่ว่าเป็นผีเข้าไป

โยนมาโยนให้หมวย หมวยตอนกลางวันอะ หมวยไหน ทำไมคุณพระดำครับเชิญครับใช่ไหมครับ ผู้รักมากดี
ให้มิ้นอ่านข่าวผีก็สคริปต์อยู่ที่ฉันไปอ่านได้ยังไง โอเคไปไปไป
บริเวณท่าน้ำวัดอินทาราม สมุทรสงครามเอ้ยสาครเอ้ยสงคราม อยู่ตรงไหน

ไม่ได้มุกเมื่อกี้อ่านแชมป์สตาร์ฉันเห็นเป็นสากรแต่ความจริงมันคือสงคราม

อยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยจู่ทำไมก็มีหญิงสาวอายุประมาณสักสามสิบปี
สวมเสื้อยืดสีดำแขนสั้นนุ่งกางเกงผ้าขาวยาวสีเป็นไงวะผ้าขาวยาว

เป็นกางเกงผ้าและขายาว

คือชาวบ้านเนี่ยเขาเห็นกันอย่างนั้น
ก็คืออยู่ดีนางโวยวายกรีดร้องจะกระโดดน้ำชาวบ้านที่เห็นก็ไปช่วยกันจับตัวนางเอาไว้
แต่หญิงสาวกลับโวยวายให้ปล่อยให้ปล่อยสรุปมีการสาบแช่งด้วย
จนกระทั่งพระครูพิสิทธิประชานาศครับหรือหลวงพ่อแดง นันทิโย
เจ้าอาวาสวัดอินทารามเนี่ยก็เดินทางมาโปรดทำให้หญิงดังกล่าวเนี่ยสงบลง
ชาวบ้านจึงช่วยกันหามจากท่าน้ำเนี่ยขึ้นมาบนฝั่ง
ซึ่งหญิงสาวก็ได้พนมมือตลอดเวลาก่อนที่ครอบครัวเนี่ย
จะพาตัวขึ้นรถกลับบ้าน เออคุณสมชายอายุห้าสิบเจ็ดปี
เปิดเผยว่าหญิงสาวคนนี้เป็นลูกสะพ้ายเป็นลูกสะพ้ายของเขาเนี่ย
รู้จักแต่ชื่อว่าไฟล์แต่ไม่ทราบชื่อจริงนามสกุลจริง
เนื่องจากว่าเพิ่งออกอาศัยเพิ่งมาอาศัยอยู่จะกินกับลูกชายเขาเนี่ย
ปีนึง อ่าก็คือเป็นเป็นแฟนอย่างนี้ไหมคะ?
เป็นก็มาอยู่เป็นผัวเมียกันเลยแหละเพิ่งมาอยู่ด้วยกันปีนึง
ต่อมาเนี่ยเมื่อวันพระที่ผ่านมาเขาบอกวันพระวันนี้ก็วันพระถูกต้องไหม
วันพระที่แล้วอะ ลูกสะพ้ายทำตัวแปลกเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
เหมือนกับมีอาการคุ้มคลั่งอะ มีอาการเหมือนถ้าสมมุติภาษาชาวบ้านคือ
เหมือนผีเข้าอะแล้วก็โวยวายเว้ยแล้วก็จริงแล้ว
เชิญเข้ามาอยู่ด้วยกันแล้วทำไมดูแลเขาไม่ดีวะอย่างนี้ ค่ะ
ทำไมเชิญมาแล้วดูแลเขาไม่ดีคนในบ้านเนี่ยนั่งกินอาหารอยู่
ก็ไม่ยอมเรียกเขา ลูกสะพ้ายเขาบอกอย่างนั้นนะครับเนี่ย
แล้วก็ทุกครั้งที่แบบอารวาสอะไรก็แล้วแต่จะพยายามดิ้นไปผูกคอตาย
ซึ่งตนก็เพิ่งทราบว่าลูกสะพ้ายเนี่ยไปรับผีเขมรเข้ามาอยู่ด้วย
หลังจากนี้ปุ๊บคิดไม่ออกบอกไม่ถูกก็ต้องเชิญหมอปลา แต่หมอปลาเขายังไม่ได้มา
เขาร้องบอกอยากให้หมอปลาไปช่วย หมอปลาตอนนี้ก็อยากให้หมอปลาเพราะหมอปลาไปทำอันเก่าอยู่
ยังยังไม่จบยังไม่จบภารกิจหมอปลาเยอะเหลือเกิน นะฮะล่าสุดรู้สึกจะมีเอ่อ
ล่าสุดเนี่ยนะฮะเขาบอกว่ามีมีความชัดเจนขึ้นมาอีกนิดหน่อยแล้ว อะไรกัน
อยู่ไหนล่ะสคริปต์ยังไม่มาเลยฮะ คืออย่างงี้คือจะบอกให้ฟังงี้ว่าคือผู้หญิงคนนี้
คือผู้หญิงคนนี้ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเพิ่งคบกับสามีคนนี้มาได้ปี นึง ปี หนึ่ง
อ่าพอเสร็จแล้วเนี่ยผู้หญิงคนนี้หายตัวไป อืม
ทีนี้ทางบ้านก็ออกตามหาปรากฏมีคนไปบอกบอกว่าผู้หญิงคนนี้มาที่ท่าน้ำที่วัดอินแห่งนี้
เขาก็เลยพยายามตามกันมาปรากฏว่าพอมาถึงเนี่ยผู้หญิงคนนี้มีอาการแบบนี้อยู่แล้ว
คือพยายามจะกระโดดน้ำร้องโวยวายโวยวายนะฮะแล้วก็พยายามด่าทอคนอื่นว่า
มึงปล่อยกูลงมึงจะหามอย่างนี้เนี่ยพวกมึงอยากตายใช่ไหม
กูจะให้ครอบครัวมึงตายทั้งโคตรอะไรอย่างเงี้ยปรากฏระหว่างที่กำลังดิ้นดิ้นอยู่
ก็มีพระรูปหนึ่งเนี่ยชื่อว่าหลวงพ่อแดงหลวงพ่อแดงวัดอินเป็นเจ้าอาวาส
ท่านก็เดินมาท่านก็มาโปรดท่านก็ถามว่าเป็นอะไรโยม
มาจากไหนล่ะเป็นผีที่ไหนมาผีด่าเลย เออด่าบอก ด่าว่า
หลวงพ่ออยากให้พ่อแม่ของพ่อตายหรือเปล่าล่ะ เออ พระตกใจไง ว้าย พระก็ ตกใจ ว้าย
ด่าเจ้าอาวาสเหรอคะ ด่าถามเจ้าอาวาสถามเจ้าอาวาสเลย
วาดก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรหรอกพ่อแม่อัตมาตายไปแล้ว
อันนี้เรื่องจริง ก็คือ เรื่องจริง เรื่องจริง
ผีมันไม่ได้กลัวพระ ก็ไม่ได้กลัวพระจริงเรามีคลิปด้วยนะมีป่ะ
มีคลิปที่ว่าเขาทะเลาะกับที่ที่ท่านบอกบอกกับพระด้วยนะ
ไอ้น้ำมีตัดมาไหม โอ้ไอ้นั่นพวกนั้นไฮไลท์ ไม่มีอืม
เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นก็เลยแบกผู้หญิงคนนี้ขึ้นไปเออทีนี้ทางญาติพี่น้องก็มาบอก
อย่างที่คุณดำบอกกันแหละว่าจริงแล้วผู้หญิงคนนี้เนี่ย
เขาเหมือนกับว่าไปเอาเขาว่านะไปเอาผีเขมรนี่มาเลี้ยงอ่า
เสร็จแล้วเนี่ยเวลากินก็ไม่ชวนเขากินไปไหนก็ไม่ชวนเขาคือเลี้ยงเขาอย่างอดอยาก
เขาก็เลยโกรธ อะไรประมาณอย่างนั้น โกรธ ซึ่งเขาบอกว่านางสาวฝ้ายเนี่ย
เปิดเผยว่าเมื่อประมาณสักปีที่ผ่านมากัญชัยเขาไปรับขันไปรับขันประกอบไปด้วยมาก
ภูนะฮะสายสินมาไว้ที่บ้านเนี่ยแหละอย่างที่พี่หนุ่มพูด เหมือนเรื่องร่างทรงเลย
จริงอืมซึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรกระทั่งเลิกรากับแฟนเก่าอ๋อ
คนที่อยู่ปัจจุบันนี้คือแฟนใหม่นางก็เลิกลากับแฟนเก่าไปโดยตลอด
ระยะเวลาที่ผ่านมาสามีสังเกตเห็นว่าตนเนี่ยมีอาการผิดปกติจากคนธรรมดาทั่วไป
เนื่องจากหนึ่งพฤติกรรมของเขาเนี่ยบางวันอยากจะกินของสดสดอืม
ชอบกินอะไรของสดสดเมื่อถึงวันพระเขาบอกเลยนางบอกเลย
วันพระทีไรนางจะรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวขั้นเนื้อขั้นตัวนะฮะ
ก่อเหตุอะไรยังไม่รู้ตัวเองเลยว่าทำอะไรลงไปจนสามีเนี่ยบอกว่า
เฮ้ย รู้ไหมทุกวันพระทำไมอารวาสเหมือนผีเข้าเลย อืม
ก็เลยโทรศัพท์ไปปรึกษาตาซึ่งตาบอกว่าให้นำขันที่รับมา
ไปทิ้งลงแม่น้ำซะ เอาขันอะที่ไปเอามาเนี่ยไปทิ้งลงแม่น้ำ
โยนคลองกว้างเลยเพื่อตัดขาดจากของลี้ลับหรือสิ่งใหม่ดีหรือขันอะไรทั้งหลายเนี่ย
เพราะว่าหากเก็บไว้เนี่ยเขาจะกินคนในครอบครัวเขาว่าอย่างนั้น
หรือในที่สุดแล้วกินคนในครอบครัวปุ๊บเสร็จแล้วก็จะกินตัวเอง เขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
โดยในวันที่เกิดเหตุที่ไปอยู่ท่าน้ำเพราะว่าเอาผ้าขาวเนี่ยนะมาห่อห่อขันดังกล่าว
เพื่อที่จะไปโยนทิ้งน้ำนั่นแหละบนสะพานข้ามคลองแควอ้อมบริเวณหน้าวัดอินทาราม
จู่ฝนเนี่ยกำลังจะตกลงมาจึงเข้าไปหลบฝนในสาราอเนกประสงค์ที่วัดอินทาราม
จากนั้นก็ไม่รู้สึกตัวอะไรอีกเลยไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรลงไปไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้น
ทำอะไรลงไปมารู้สึกตัวอีกทีเนี่ยก็มาอยู่ที่บ้านพักแล้ว
ซึ่งเหตุการณ์เนี้ยตัวเขาเองก็บอกเขาขอโทษกับทุกคนกับทุกเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดอันนี้เกิดขึ้น นะฮะ
ว่ากันไป แต่มันก็คือตอนแรก อ๋อเหรอฉันอยากเห็นคลิปตอนที่พระจังเลยอะ อันนี้น่ากลัว ความเชื่อ
ใช่คือพระท่านก็เดินมาถามบอกเนี่ยโยมเป็นผีที่ไหนเหรอมาจากไหน
เหรอผีด่าเหรอ ว่าไงอย่างเงี้ยถามหลวงพ่อหลวงพ่ออ๋อ พ่อแม่ตายหมดแล้
ไปผมก็ผมก็รู้สึกเหมือนกันว่าถ้าเป็นสมัยก่อนนะไม่ไม่ต้องอะไรหรอก
ผมมันทูบจี้ เออมีคนทูบจี้นะพี่ออกไหม จริงเหรอ
โอ้โหพี่เคยพี่ไปเมื่อก่อนนี้ไปพี่ทำ รายการ ผีมา เจ็ดปีไม่ใช่ นั่นร่าง ทรง เธอ
พี่ทำรายการผีมาเจ็ดปีพี่จะทำรายการชั่วโมงพิษวง
ไอ้ป๋องกระพลนี่แหละไอ้คนที่มันไม่ค่อยออกกองไปไปล่าผีเนี่ยแต่พี่ต้องไป
เป็นรายการที่ฉันไม่ควรไปออกไม่น่าถ้าอย่างนั้นฉันไม่รู้จักกับหนุ่ม
ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปเจออย่างเงี้ยแบบไปก็เจอแบบหลายคนอะ
ผีเข้าอย่างเงี้เหรอคะ อย่างเงี้ยบางทีก็เป็นเด็กมันก็
อ้าวกินน้องหิวข้าวจังเลยหนูหิวข้าวอะไรอย่างเงี้ยเออ
พี่ก็เห็นโอ้โหเป็นผู้ใหญ่นะเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ย
พี่เอาทูบจี้หลังปุ๊บโอ๊ยออกเลย
เสียงเป็นผู้ใหญ่เลย พี่หนุ่มเอาทูบจี้เขาเหรอ
จี้เลย อันนี้คือมันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น
เป็นวิธีปฏิบัติไหมคะว่าแบบถ้าเจอผีเข้าให้เอาทูบจี้คือ
คือพี่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ไง พี่ไม่เชื่อ
ถ้าอันไหนไม่ใช่แต่อันนี้นางบอกนางไปรับขันรับเขินมาแล้วนางกินของสดอย่างเงี้
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันไงแต่ก็คือก็บอกให้ฟังไง
แต่คุณเป็นคนเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว ฉันไม่ได้เชื่อเรื่องผีเข้าเขา

ฉันเชื่อเรื่องไหว้พระแต่ฉันเชื่อเรื่องอะไรอย่างนี้แต่ฉันไม่เชื่อว่า คุณเชื่อเรื่องอภินิหารอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่เชื่ออภินิหารแต่ฉันไม่เชื่อว่าตัวสั่น เห็นสักยังนะ

เห็นศักดิ์หน้าดูนะคุณสักอะไรวะ
โอ้ยอีหนุ่มถอดเสื้อมา
ถอดเสื้อมาหนุ่ม ไม่ใช่คุณสักน้ำมันไง

คือของพี่มันมีที่มาที่ไป
ก็ไอ้ตอนที่พี่ทำรายการนี้แหละชั่วโมงพิษวงศ์อะ
เมื่อก่อนคุณยุวดีบุญคลองท่านเป็นเจ้าของ

ดึงบอกให้แลบลิ้นมาพี่ก็แลบลิ้น

แกก็สวดสวดสวดสวดแล้วแกก็บอกกะว่าวกะว่าวกะว่าว
แกร้องอย่างนี้จริงให้ตายดิ

ขมจริงอะแล้วก็งงว่าทำไมต้องต้องต้องทำอย่างนี้ด้วยอย่างเงี้ย

พี่เชื่อไหมต้องเอาไม้โปรอะ

รู้จักไม้โปรใช่ไหม ไม้โปรอะไม้โปรอะ ไม้โปรไม้บรรทัดเล็กๆสมัย

เสร็จก็เลยโทรไปถามเนรนแอร์เอาอะไรมาสักลิ้นผมเนี่ยเอาอะไรมาใส่ลิ้นผมเนี่ย

น้ำมันผีพลายกับน้ำมันเด็กย่างไง เออ เมื่อก่อนในรายการอะ แต่ให้ไป จริง จริงเหรอ
นางก็ไม่ได้ไปสัก แล้วหลังจากนั้นไม่นานอะ เณรแอร์ถูกจับ นี่ไง นี่ไงแต่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับพี่หนุ่มใช่ไหมคะ แบบ ไม่มีไม่มี ไม่มี ก็นั่นแหละ เอาโอเคพักพักพักนานแล้ว นะ โอ้โห ของผมอะแบบนานๆทีจะหลงหลงไปทำ ลง เออ ฮะ ก็บอกไง แม้แม้หุ่นกูจะน่าเกลียด ได้ใครเยอะกว่ากันอะลงของเนี่ยอืม
เดี๋ยวคนเอาไป ทำตาม แล้วคนก็จะกลับมาด่าเราอีก เดี๋ยวคุณไปทำตาม เหมือนครั้งที่แล้วที่อยุธยาแม่ก็บอกว่าเป็นวิจารณญาณส่วนตัวนะนานมาแล้ว
อย่าไปทำนะเรื่องพวกเนี้ย อะไรนะ ไม่บอกคุณผู้ชมมันเป็นกิจกรรมที่ทำนานแล้ว
อะไรวะ เดี๋ยวคนไปทำตามคุณแม่ไง
ก็ไม่ได้ทำมาก็ตั้งนานแล้วนี่ก็ไหว้พระไหว้เจ้าไปสิเนอะทุกวันนี้เนาะ
จะมานั่งสักอู้มันก็ผ่านมาหมดแล้วล่ะจริง

อาทิตย์หน้าหน้าหนาวอุณหภูมิลดสี่องศาจริงเหรอ
ไม่รู้อะก็เห็นพูดอย่างนี้ทุกทีอะ
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน
โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่

เยอะคุณป๋องกระพลชอบน้องมิ้นมาก

ไม่มีพี่มดดำสามเทปแล้วเนี่ยหนูตอบเหมือนเดิม

ก่อนที่จะคุยกับน้องมิ้นต่อกับมดดำต่อ

เขาบอกว่าขอหน้าพี่โดมหน่อย
บอกว่าขอที่ยืนในสังคมให้ผมหน่อย
ใครโดมเหรอ ไอ้โดมบอกขอที่ยืนที่สม แม่ว่าไม่ได้นะ

จริงเหรอ เออ จริงเหรอ ไปตามหาได้ในสื่อเพจ
เมื่อก่อนเห็นไหมมีเพจดังคือไม่สื่อไม่ชักอะ

แล้วโดมส่งเรื่องไปด้วย โอ้ส่งเรื่องตัวเองไปด้วย

นอนชักเลยบอกให้
อืมถึงขั้นชัก ออก โดม โดมโดมโดม กล้องขึ้นเอาขึ้น
ช่วงสนุกเออกดลงตลอดเลย กรมอุตุนิยมวิทยานะพยากรณ์อากาศว่าอีกเจ็ดวันข้างหน้าเจ็ดวันเนาะ ค่ะ
ช่วงวันที่สี่ถึงหกพฤศจิกายนหมายถึงไงสามวันน่ะเหรอลูกเหรอ
ช่วงอะไรนะคะขออีกที สี่ห้าหกสามวันค่ะ สี่ถึงหกพฤศจิกายนเนี่ย
ความกดอากาศสูงแล้วก็มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้เนี่ย
จะมีกำลังอ่อนลงทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยจะมีฝนน้อยลงแล้ว

ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังอ่อนพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ นะฮะ
ในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำในบริเวณฝั่งของประเทศมาเลเซีย จะเคลื่อนลงช่องแคบมาลากา
ทำให้ภาคใต้ตอนล่างเนี่ย มีฝนตกบางพื้นที่
สำหรับบริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
เพราะฉะนั้น เจ็ดถึงเก้า พฤศจิกายนบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น
กำลังแรงระลอกใหม่จากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยฮะ
เพราะฉะนั้นอุณหภูมิของเราเนี่ยจะลดลงประมาณสัก สองถึงสี่ องศาเซลเซียส

ส่วนภาคอื่นก็จะได้รับผลกระทบในระยะ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ

ภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้
หลังจากนี้ฮะภาคใต้ฝนตกอย่างต่อเนื่อง

ประเทศไทยตอนบนคือภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อากาศจะเย็นขึ้นแต่สามวันนะคะ

เขาก็บอกเหมือนอาจารย์ดรธรบอกไง

ถ้าสมมุติเราสรุปกันจริงก็คือเจ็ดถึงเก้าอากาศว่าจะเย็นขึ้น

ตอนนี้สามสิบกว่า ตอนนี้ยังสาม
ก็ยังร้อนฉันว่าตอนนี้ร้อนกว่าหน้าร้อนอีกนะ
คือมินว่ามันอาจจะเป็นร้อนส่งท้ายไหมคะ

แต่เขาบอกว่าถ้าฝนตกหนักแล้วหลังจากฝนหายอะ

หวังใจว่าอากาศจะเย็นลง

ก็อาจจะกังวลว่าเอ๊ะแล้วโควิดมันจะระบาดเพิ่มไหม
นี่เราเปิดประเทศมาแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่วัน

ผู้ป่วยใหม่วันนี้เนี่ย เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบสอง รายนะคะ
เสียชีวิตอยู่ที่หกสิบแปดราย
รักษาหายหรือว่าอาการดีขึ้นอยู่ที่ประมาณ แปดพัน กว่ารายค่ะ
แต่ทีนี้ที่เป็นเรื่องที่เขาพูดถึงกันเยอะ
ล่าสุด อินโดนีเซียค่ะออยของอินโดนีเซียเขาอนุมัติให้ใช้ในการฉุกเฉิน

แล้วก็จะเอาชิ้นส่วนโปรตีนของโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า
มาผลิตร่วมกับเซลล์ของผีเสื้อกลางคืน
ซึ่งมันคล้ายกับเซลล์ของมนุษย์
ผลลัพธ์ที่ได้คือปกติจริงการทำวัคซีน
เขาจะใช้หนามหนามโปรตีนหนามของโปรตีนไวรัสค่ะ
ซึ่งอันนี้เขาบอกว่ามันทำให้ได้หนามไวรัสเยอะมาก
แล้วก็จะเอามาเพาะแล้วก็เอามาฉีดเข้าร่างกายมนุษย

เขาบอกว่าคุณภาพหรือว่าประสิทธิภาพเนี่ยนะคะ
เทียบเท่าไฟเซอร์โมเดอร์น่าเลยก็คือ
ป้องกันเรื่องของอาการเจ็บป่วยหนักหรือว่าเสียชีวิตได้

แล้วก็ต้านทานการติดเชื้ออยู่ที่ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย
ระยะเวลาการฉีดเนี่ยคือฉีดสองโดสห่างกันยี่สิบเอ็ดวันนะคะ
ตอนนี้อยู่ในผลการทดลองคลินิกระยะที่สามแล้ว

ไม่ว่าอาจารย์ธีรวัตรอาจารย์ปกหลายๆท่านที่แบบว่าเล่นเรื่องของโควิดเรื่องของของไอ้วัคซีนเนี่ยนะ
แกบอกเลยตัวนี้คือถ้าจะเป็นวัคซีนที่ดีที่สุด ที่ดีที่สุด
ซึ่งถ้าสมมุติคุณคุณลองฟังมาก่อนหน้านี้

แต่รู้สึกว่าจุฬาเขาจะทำลักษณะเป็น

แต่อันนั้นคือใช้โครโมโซมของมนุษย์

ก็คือใช้ของเราเองถูกไหมคะตอนนั้นที่เรา

อันนี้จริงจำได้ว่าตอนแรกตั้งแต่ประมาณสักปลายปีที่แล้ว

ผลดีมากแล้วเขาก็อยู่ในช่วงของการทดลองคลินิก
แต่ว่าการผลิตวัคซีนมันใช้เวลานานจริง

ตั้งแต่ช่วงแรกเลยที่ทำออกมาคู่ขนานกันกับบริษัทอื่นอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นของไทยเองก็จะมีของใบยาของจุฬาคอฟ

คือตอนนี้เนี่ยนะในทวิตเตอร์เนี่ยเขาส่งเข้ามาโดยเบาเท่านะ
โอ๊ยนอนมิ้น
ขนาดถ้ากลัวผียังน่ารักเอ็นดูโอโอ

ลูกพี่อย่าเล่าเรื่องผีนะครับน้องมิ้นกลัวมากแล้วก็ แคปก็ มาแบบนี้ อืม อ๋อ อืม

มาอย่างนี้เลย เนี่ยนะฮะอันนี้คือเบาเท่านะแล้วมีคนบอกว่าหมั่นไส้ ขอบพระคุณค่ะ
ทำไม หนูเหรอคะบอกไม่หมั่นไส้เบาเท่าเพราะว่านอกใจรถเมย์ อืม
แล้วก็มีเนี่ยคุณคุณปุ้มบางนาก็บอกว่าเบาได้เบารถเมย์ไม่มานี่จัดหนักเลยนะ
นี่นะ
นี่ไม่ธรรมดานะพอไอ้โดมเนี่ยแหละ

อะไรอีกเตือนภัยหนุ่มเมากาวอะก็หนุ่มเมากาวใช่
มีกรณีของหนุ่มคนหนึ่งเขาเมากราวนะฮะแล้วก็ตะเวนลวนลามผู้หญิง
สุดท้ายเนี่ยก็ถูกจับได้แล้วก็โดนลุมกระทืบด้วย
เขาบอกว่ามีเพจข่าวสารเมืองประการวีทูเนี่ยนะฮะเขาโพสต์เตือนภัย
โดยระบุบอกว่า มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยนะฮะไปถือถุงกาวลวนรามหญิง
พอดีไปเจอบุคคลในรูปเนี่ยนั่งรถสายปากน้ำคลองด่านมา
เป็นชายมีอาการคล้ายคนเมาสารเสพติดในมือถือถุงกาวอยู่
แล้วก็นี่นี่คนนี้เห็นไหมล่ะ อ่า พยายามไปก่อเหตุนะ
ลวนลามบนรถโดยสารสองแถว น้องคนที่โดนทีแรกเนี่ยบอกว่าได้กลิ่นกาว
เห็นเขานั่งดมกาวตลอดเวลาตอนจะลงเนี่ยก็ทำทีเป็นว่าเซไปล้มทับผู้หญิงอีกหลายคน
พอหนูลงมาจับตัวหนูเอาไว้ดีที่มีน้องคนหนึ่งเนี่ยมาช่วย
ตนเองก็เลยรู้สึกว่าเออแบบมันไม่ปลอดภัยเลยกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ
หลังจากโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้ไม่นานก็มีชาวเน็ตเนี่ยก็มาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากนะครับ
โดยพบก่อเหตุมาแล้วแบบนี้หลายครั้ง ไม่ว่าจะแถวย่านบางปูคลองด่านปากน้ำสมุทรปราการ
คือชายคนนี้เนี่ยนะฮะก็จะไปทำเรื่องแบบนี้ตลอด
เขาบอกว่ามักจะมีอาการคล้ายกับคนเมาสารเสพติดแล้วก็ก่อเหตุลวนลามหญิงสาวหลายครั้ง
ชาวบ้านเนี่ยไปแจ้งตำรวจบอกให้มาจับนะฮะแล้วก็ปล่อยออกไปอีก
จนชาวบ้านเนี่ยเขาหวาดกลัวแล้วก็เอือมละอามากนะฮะ
เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยกับพวกเขา ต่อมาปรากฏว่ามีชาวบ้านคนหนึ่งครับ
ส่งคลิปให้ผู้สื่อข่าวโดยระบุบอกว่าตนเองเนี่ยทำธุระอยู่บริเวณนั้น
ได้ยินเสียงเออะโวยวายเลยหันไปดูเห็นคนทะเลาะกันก็เลยวิ่งไปถ่ายคลิปเอาไว้
จากการสอบถามกลุ่มหญิงสาวก็บอกว่า ไปถูกชายคนนี้แหละฮะ
ตามมาจับตัวแล้วก็รุมกระทืบซะ นี่เอาลองดู นี่อะเนี่ยล้มละล้มละล้มละล้มละล้มละ ล้มละล้มละ ล้มละ
เนี่ยนะฮะแล้วก็เรียกตำรวจมา ไปลวนลามเขาถึงในบ้านอะ อืม โอ้
นี่ นี่นี่อันนี้ผู้ชายผู้ชายมาแล้วผู้ชายมาแล้ว

นี่นี่อะหงายหงายหงายแล้ว คือจริงจริงเขายืนก็จะไม่ค่อยอยู่
อยู่แล้วนะคะเนี่ย ก็นั่นไงเมาตลอดเวลาแต่มันไม่สมควรที่จะไป
ไปนั่นผู้หญิงหรอกฮะ มันทำไม่ได้ อืม ไม่น่าไปทำเขา เนี่ยครับ
คือคนแถวนั้นเขาบอกว่าเขากลัวมากอยากให้ทางตำรวจมาจัดการ
ขั้นเด็ดขาดแล้วจับไปก็อย่าปล่อยออกมาอีกพอปล่อยออกมาแล้วมาก่อเหตุ
คือไม่หยุดอะก็ยังมาทำอีกเนี่ย
เขาบอกชาวบ้านแถวนั้นหวาดระแวงกันมากเนี่ยอะ โหนี่ยืนดมอย่างนี้เลยอะ

ดมตลอดเวลาเนี่ยดมกาว ดมไม่แคร์ใครเนาะ
จริงๆดมกาวก็ผิดแล้วนะคะ มันเป็นสารเสพติดเนาะเป็นสารระเหย
เมาด้วยแหละ คุณวุฒิชัยก็บอกอยากให้น้องมิ้นถอดหน้ากากก็ดูหน่อย
ก็อยากเห็นหน้าน้อง อะถอยเขาดู ถอดหน้ากาก ไม่ได้จะออด
สวัสดีค่ะ เห็นไหมล่ะ เขาจะแบบออกมาหมุย
โดมเคยเห็นอยู่แล้ว เออโดมนี่ โดมเธอเห็นมีมันจะกี่ปีแล้ว ใช่ โดมยังไง
ดมร้องอื้ออย่างนี้ สวยค่ะสวย

ออกมา ว้าย โดมมีแต่คนรักอะ

โดมทำไมเขารู้กันขนาดนั้นน่ะ ติเนี่ย ติเนี่ยด้านนอกแต่ด้าน
ในเนี่ยคือไอ้นี่ นี่ โอ้โหไม่ธรรมดา นักศึกษาฝึกงานทุกรุ่น

เอาพักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าตั๊กบงกฎฟาดคนลงข่าวมั่วอะไรอีกอะ

เดี๋ยวกลับมาฮะ
หอมฟุ้งบำรุงผิว น้องกราฟน้องกราฟนะฮะ
มีข่าวว่าตั๊กบงกฎแบบเจ้าสัวบุญชัยซื้อที่ดินให้สองพันสามพันไร่นู่น
วันนี้คุณไอ้ตั๊กเขาเลยออกมาฟาดกลับเลย
ก็คือตั๊กมงกฎเขาออกมาชี้แจง
หลังจากเพจกุข่าวว่าเจ้าสัวบุญชัย
ทุ่มงบสร้างบ้านกลางหุบเขาบนพื้นที่กว่า สองพัน ไร่
แล้วก็ยกให้กับตั๊กเป็นของขวัญ
โดยตั๊กเขาระบุว่าสวัสดีค่ะทุกคน
ตั๊กขอแจ้งเรื่องข่าวปลอมนี้นะคะ

ตั๊กจะแจ้งลบที่โรงพักค่ะ

ขอให้เพจนี้ลบด่วนจะเกิดความเข้าใจผิดได้นะ
เชื่อว่าการใส่ร้ายแล้วก็การเขียนข่าวปลอม

แต่อยากให้ทุกคนรู้ว่าตั๊กจะดำเนินการตามกฎหมายอย่างถูกต้อง

ให้ใครใส่ร้ายเขียนข่าวปลอมแบบนี้
ขอส่งข้อความนี้ไปถึงคนที่คิดปองร้ายกับนาง

แต่ทุกอย่างจะเป็นไปตามกฎหมายค่ะ

ไปดูเรื่องราวของวงการไม้ด่างสะเทือนหน่อยก็บอก
หนุ่มแปดริ้วนะฮะบอกว่าบอลหูช้างด่างขาวเนี่ย
แลกรถหรูราคากว่าสามล้านได้หนึ่งคัน

เขาบอกว่ากลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงอย่างมากนะฮะ
โพสต์รูปภาพพร้อมกับระบุบอกว่า
ต้นไม้แลกรถยนต์มีอยู่จริง
พี่มีรถพวกผมมีต้นไม้

บอลหูช้างด่างขาวหนึ่งครอบครัว

เขาว่าอย่างนั้นเขารับพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่าง
ก็แม่ก็ลองเอากล้วยแม่ไปแลกสิ

แต่เห็นเขาบอกว่าบอนหูช้างมัน

เขาเขามีคนประมูลสองล้าน

มิ้นไม่รู้เหมือนกันมิ้นเลี้ยงไม่เคย ฉันมีว่ะหนุ่มอย่างเงี้ย

พี่พี่มดดำชอบเลี้ยงต้นไม้เหรอ ช่วงหน้า ไม่ใช่มีคนเอามาให้
ช่วงหน้านะขอให้เอาต้นตะเคียนขึ้น
เดี๋ยวนางจะบอกมีต้นตะเคียนอยู่ในบ้านนางด้วย
จริงเหรอ จริงเหรอ ไม้ตะเคียนอยู่ เห็นไหม จริง

เขายิ่งบอกว่าทุกคนก็บอกพี่มอสพวกทีมงานฉันบอก
แว้งกับพี่หนุ่มพี่โน๊ตอีก โอ้ยนี่ไม่ต้องมาเล่าหรอก
ทีมงานคุณนั่นแหละมันชอบให้พูด

ชอบโทรไปหาคือโทรตามฉันไม่ได้ทุกวันนี้
พัฒนาไปถึงโทรตามโปรดิวเซอร์ที่แกมมี่แล้ว

ตามไปถึงโปรดิวเซอร์รายการฉันน่ะ

ต้องไปทำถึงโปรดิวเซอร์รายการฉันไงเธอ
พักเดี๋ยวกลับมา

โอเควันนี้เวลาหมดแล้วขอบคุณน้องมิ้นมากนะครับ ขอบคุณค่ะ
คุณนะฮะพรุ่งนี้น้องมิ้นมาไหม พรุ่งนี้น้องมิ้นมาไหม อะไรนะคะ พรุ่งนี้ไม่ไม่มาเนาะ แต่อยู่แต่อยู่ไทยรัฐทีวีนะคะ ไม่มีค่ะพรุ่งนี้น้องมิ้น

ที่หลังผัดไทยมาคนอื่นมาลาอย่างนี้

ผัดไทยนี่ยุ่ยแล้วตัวยุ่ยหมดแล้ว
ไปแล้วครับสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
สวัสดีค่ะ